คุณผู้ชมฮะส่วนท้องทะเลเนี่ยเราก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะตอนนี้คลื่นลมแรงมีการปักธงแดงไว้ในหลายชายหาดเลย
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่ภูเก็ตอีกแล้ว
นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับลงไปเล่นน้ำปรากฏว่าจมหายทั้งคู่
มีการช่วยขึ้นมาได้แต่สุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้
เสียชีวิตไปสองรายนะครับ
เหตุการณ์นี้ล่าสุดเลยนะฮะเกิดขึ้นที่หาดกะรนภูเก็ตนะครับ
ซึ่งมีการปักทงแดงเตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียกลุ่มหนึ่งคือขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเองนะ
แล้วก็หลังจากนั้นลงเล่นน้ำกันบริเวณใกล้รูปปั้นพญานาค
แล้วก็ถูกคลื่นขนาดใหญ่ซัดจมหายไปสองคน
ก็คือนายเวอร์มาฮาซิสอายุ ยี่สิบหก ปี แล้วก็นายซาเจอจักรธวัฒน์นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเห็นก็รีบลงไปช่วยเหลือทั้งสองคน
ขึ้นมาจากทะเลพยายามปั๊มหัวใจคุณ
แต่ทั้งคู่ไม่มีสัญญาณชีพนะครับ
เมื่อรถพยาบาลมาถึงนะฮะได้นำตัวทั้งสองคนไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่านายเวอร์มาฮาซิสเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนนายซาเจอจากอาจักรธวัฒน์นะฮะจักรธวัฒน์เนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลฉลอง

คุณผู้ชมฮะกลายเป็นสองรายจากเหตุล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ต
คุณผู้ชมฮะส่วนเมื่อวานนี้นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือน้องโชคเด็กชายวัยเก้าขวบ
จากจังหวัดสมุทรสาครที่มาเที่ยวพร้อมกับครอบครัว
แล้วก็ลงทะเลที่หัวหินเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดทะเลคลื่นซัดลงทะเล
ขณะที่เล่นน้ำที่ชายหาดสวนสนประดิพัฒน์ที่หัวหิน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการแบบนี้ครับ
ใช้อวนลากหน้าดินระยะทาง แปดร้อย เมตรจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เดินเท้าค้นหาโดยรอบประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พร้อมกับใช้เรือยางในการค้นหาใช้โดรนบินนะฮะ
ในการค้นหาระยะทางคือตีรัศมีโดยรอบสามกิโลเมตรครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานค้นหาจนถึงค่ำนะก็ยังไม่เจอตัวของ น้องโชควัยเก้าขวบ
เช้านี้ตั้งแต่เจ็ดโมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังคงออกค้นหา
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ายังไม่เจอน้องโชคท่ามกลางความหวังของคนในครอบครัวด้วยนะฮะ
ส่วนถ้าถามว่าเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับท้องทะเลแล้วก็คลื่นซัดจนคนเสียชีวิตไป

ถ้าย้อนกลับไป สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะที่จังหวัดตรังเนี่ยปรากฏวัยรุ่น หก คนลงเล่นน้ำ
แล้วก็มีน้อง วัยสิบห้าถูกดูดลงไปในทะเล
ปรากฏว่ารุ่นพี่ลงไปช่วยคนที่ไปช่วยวัยยี่สิบเสียชีวิต

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ปราจีนบุรีนะครับ
ขออภัยเด็กเก้าขวบมาจากปราจีนบุรีนะครับ
ก็ไปเที่ยวที่ชายหาดแม่ลำพึงที่ระยอง
อันนี้เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมปรากฏว่าเด็กเนี่ย
ถูกน้ำซัดลงไปเหมือนกันแล้วก็ค้นหาร่างจนเจอนะครับ
พ่อแล้วก็แม่เสียอกเสียใจอย่างมากนะฮะ
อันนี้หลายจังหวัดแล้วนะที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ดังนั้นที่ไหนเขาติดทงแดงไว้ก็ต้องห้ามนะ
ฝ่าฝืนคำเตือนของเจ้าหน้าที่เด็ดขาดนะครับ
ค่ะธงแดงหมายถึงอันตรายนะคะที่จะเกิดขึ้นค่ะ